เป็นเรื่องราวดีที่มาแชร์กันในโลกโซเทียล
เป็นเรื่องราวการให้ความช่วยเหลือกันก็เยอะเลย

เปรียบเทียบเด็กไทยกับเด็กนักเรียนในต่างประเทศ
ว่าเด็กไทยเหนื่อยไหมแบกกระเป๋าก็เหนื่อย
เดินทางก็ไกล ปัญหาก็เยอะ ค่ะ
ใช่นะคะ ล่าสุดเนี่ยมีกระแสบนโลกโซเชียลออกมาเหมือนกันนะคะ

แล้วก็นักเรียนที่เดินบุกป่าลุยป่ามา
เพื่อที่จะสอบโอเน็ตค่ะ
ภาพนี้นะคะถูกเผยแพร่โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก

ข้อความเขียนว่าการศึกษากับหายนะ ภาพเด็กๆจากห้องเรียนหนึ่ง
เดินทางไปสอบข้อสอบระดับชาติอีกที่หนึ่ง
ล่าสุดชาวเน็ตเห็นภาพนี้ก็แชร์กันไปกว่า สองพัน ครั้งนะคะ
ส่วนใหญ่แสดงความคิดเห็นว่า
ความแตกต่างของการศึกษาไทยมันช่างเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วก็ให้กำลังใจเด็กนักเรียนที่ต้องเดินทางไกลเข้ามาสอบ

ด้านนายประสิทธิ์ชาวแหลงรองผู้อำนวยการ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตสองค่ะ
บอกว่าในภาพที่แชร์กันเป็นภาพของเด็กนักเรียน
สังกัดโรงเรียนบ้านสว่าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน
ซึ่งก็เป็นกลุ่มนักเรียนที่เรียกว่าห้องเรียนสาขา
อาศัยอยู่ในหมู่บ้านป่ากรรมแล้วก็ขุนน้ำจร
เป็นหมู่บ้านที่อยู่บนภูเขาห่างไกลแล้วก็ธุระกันดาลมากๆค่ะ
โดยปกตินักเรียนจะไม่ต้องเดินทางไปโรงเรียน
แต่จะส่งคุณครูไปสอนที่หมู่บ้านแทน
ส่วนเด็กนักเรียนในภาพนี้เนี่ยเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก
พร้อมกับคุณครูผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ
กำลังเดินทางกลับจากการสอบโอเน็ตจากสนามสอบโรงเรียนบ้านสว่า
ระยะทางในการเดินทางประมาณ เก้า กิโลเมตร แบบขึ้นเขาค่ะ

อีกทั้งเป็นเส้นทางที่เด็กคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว

คือหลายคนก็บอกว่าเหมือนทำให้เป็นเรื่องดราม่าดราม่า ค่ะ
ว่าอู้เราต้องเดินไกลขนาดนั้นเลยเหรอ

จริงแล้วก็มีคุณครูเดินทางไปสอนถึงที่
แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเด็กนักเรียนก็เดินกันแบบคุ้นเคยดีอยู่แล้ว

เขาก็มุ่งมั่นตั้งใจอยากที่จะไปสอบเดินไกล
หรือว่าจะต้องเดินเขาไม่ได้นั่งรถอะไร
เขาก็อยากที่จะไปสอบเพื่อพัฒนาการศึกษาของตัวเองให้ดีขึ้น
ถือเป็นเรื่องดีนะคะที่เด็กฝ่ายรู้แล้วก็ฝ่ายเรียน
เรานะถ้าได้นั่งรถไปโรงเรียน

เขาอุตส่าห์เดินบุกป่าฝ่าดงไปเพื่อที่จะไปสอบนะคะ
แต่ก็ย้ำมาว่าเป็นเพียงการเดินทางไปสอบเท่านั้น
ชีวิตปกติน้องเขาไม่ได้ต้องเดินทางไปเรียนแบบนั้น
มีครูไปสอนให้ในพื้นที่อยู่แล้วนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เด็กๆชอบการศึกษากันนะคะ